ไปดูเรื่องของการประชุมร่วมรัฐสภา

เขาจะมีการเปิดประชุมสองวันใช่ไหมคะ
สำหรับการเปิดประชุมวิสามัญรัฐสภาครั้งนี้ค่ะ
คุณผู้ชมเมื่อวานนี้บรรยากาศก็เรียบร้อยดีนะคะ

ทีนี้ประเด็นสำคัญเลยก็คือ
มีคนเสนอให้ตั้งคณะกรรมาธิการขึ้นมา
ดับไฟเพื่อแก้ปัญหาให้กับประเทศ

การประชุมรัฐสภาสมัยวิสามัน
เพื่อหาทางออกจากสถานการณ์การชุมนุมทางการเมือง

ได้มีการเปิดประชุมตั้งแต่เวลาแปดนาฬิกา
คุณชวนกำชับให้ทุกคนร่วมกันอภิปราย
โดยนำนำเสนอแนวทาง

หรือเพิ่มความกังวลเพิ่มเติมนะคะ
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรี

ได้มีการเปิดยัตติก่อนเลย
ยืนยันว่ารัฐบาลพยายามดูแล

แต่การชุมนุมยังขยายตัวอย่างต่อเนื่อง
จำเป็นต้องใช้อำนาจเข้าควบคุม

รู้ว่า ทุกคนต้องการ อนาคต ที่ดี ในประเทศไทยเป็นไปได้ ไหมครับ

เปลี่ยนแปลงไปตามการเวลาของโลก

ฉะนั้นแล้วจึงต้องมีความสมดุล

โดยรัฐบาลจะใช้เวลาสองวันนี้

เพื่อหาทางออกเดินหน้าไปสู่

หลังจากนั้นค่ะตัวแทนของแต่ละพัก

แล้วก็เสนอแนวทางในการแก้ปัญหา

โดยการอภิปรายส่วนใหญ่เนี่ยมี

เห็นว่ารัฐธรรมนูลคือตัวปัญหานะคะ
ให้เป็นรัฐธรรมนูญฉบับที่มาจากประชาชน

ที่เกี่ยวข้องสถาบันกับพระมหากษัตริย์

แต่ละพักการเมืองที่อภิปรายนะ
ไปในทิศทางเดียวกันเสนอไปยังรัฐบาลบอกว่า

คือหลายคนต้องการสิ่งที่

และเปิดทางให้มีสอสรที่มาจากการเลือกตั้ง
แล้วร่างรัฐธรรมนูญฉบับประชาชน

ว่าการเปิดประชุมสภาสมัยสามัญ

ประธานวิบฝ่ายค้านยอมรับว่าบรรยากาศ
อภิปรายวันนี้ค่อนข้างกล่อยนะคะ
เพราะว่ายติที่อภิปรายสามหัวข้อ

แต่ยืนยันว่าในวันนี้ฝ่ายค้าน

โดยเฉพาะการให้เห็นชัดเจนว่า

ได้มีการลุกขึ้นชี้แจงในข้อเสนอนี้นะคะ
พร้อมกับย้อนถามกลับไปที่

จะทำให้สถานภาพของสอสอสิ้นสุดลง

โดยปริยายสสก็ต้องพ้นสมาชิกภาพโดยปริยายเหมือนกัน
นอกจากนี้ในการอภิปรายมีความวุ่นวายบ้างเล็กน้อยค่ะ
เมื่อมีการตอบโต้กันไปตอบโต้กันมา
รองนายกรัฐมนตรีถึงสิ่งที่รัฐบาลทำตามข้อเรียกร้อง
ของกลุ่มผู้ชุมนุมได้และสิ่งที่ไม่สามารถทำได้
นี่แหละค่ะทำให้คุณอมรรัตน์ โชคขปะมิตรกุลสสพรรคก้าวไกลนะคะ ลุกขึ้นประท้วงว่าเป็นการพูดให้ร้ายกลุ่มผู้ชุมนุม
ที่ไม่ได้มีโอกาสในการแก้ตัว
ทำให้สอสอของพักพลังประชารัฐ
ลุกขึ้นมาประท้วงคุณอมรรัฐเช่นเดียวกันค่ะ
แต่การอภิปรายก็ยังคงดำเนินไป
จนถึงเวลาสักประมาณสองทุ่มครึ่ง
คุณชวนหลีกภัยจึงแจ้งปิดการประชุม
หลังจากสมาชิกอภิปรายไปแล้ว สี่สิบเอ็ด คน
และมีการนัดประชุมต่อในวันนี้คือ เก้าโมงครึ่งค่ะ
ครับ ก็หวังว่าจะมีทางออกที่สวยงาม
ให้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนนี้นะฮะ